กราบไหว้เสริมสิริมงคลกันก่อนนะครับ
จะพาไปกราบไหว้ขอพรสารหลักเมืองที่มีอายุเก่าแก่มากถึงเจ็ดร้อยปี
อ้าวมีโอกาสลองไป กันดูคุณผู้ชมครับ วันนี้จะไป
ที่เห็นอยู่นี่คือสารหลักเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ
บรรยากาศโอ้ดูโอ้โห
สวยงามนะแล้วที่สำคัญมีโอกาสลองไปกราบไหว้ที่นี่ฮะเขาบอกว่ามีพระธาตุสีทองที่คุณผู้ชมเห็น
มีใบหน้าของเจ้าพ่อหลักเมืองด้วยนะ
เขาว่ากันว่าคนกำแพงเพชรเนี่ยมีโอกาสมีเวลาก็จะมาสักการะขอพรในเรื่องของความมั่งคั่งความสำเร็จหน้าที่การงานบ้างล่ะ
ต้องมาขอกับทางเจ้าพ่อหลักเมืองเนี่ยแหละ
คือหลายคนเขามีความเชื่อว่าคุณอยู่ที่ไหนอะไรยังไงไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนก็ตาม

แล้วถ้าอยู่ที่นั่นทำงานอยู่ที่นั่นก็ต้องไปกราบไหว้สารหลักเมืองหน้าที่การงานจะได้เจริญ
เขาบอกว่าที่นี่นะฮะ ปัจจุบัน เนี่ยมีการ บูรณะ เพื่อ อนุรักษ์ เสา หลักเมืองเดิมควรไปสักการะสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์จังหวัดขอนแก่น แห่งนี้นั่น คือศาลหลักเมือ
พร้อมกับจัดให้มีการทำเสาหลักเมืองจำลองใหม่ขึ้นมาอีกด้วย
โดยทำจากไม้สักทองความสูงจากพื้นเสาเนี่ยนะฮะประมาณสัก สองจุดสองเก้า เมตร ความกว้างของฐานสัก หกสิบสี่ เซนติเมตร
แล้วก็มีอันเชิญเสาหลักเมืองจำลองที่ได้ผ่านการทำพิธีจากกรมศิลปากรมาวางเอาไว้ให้ประชาชนได้สักการะบูชากันอีกด้วย
อย่างที่คุณชนะบอกแหละส่วนใหญ่เนี่ยใครที่อยู่ที่ไหนเขาก็มักจะไปไหว้สารหลักเมืองที่นั่น
แล้วคุณอยู่กรุงเทพมีโอกาสไปสารหลักเมืองยังคะ

โอ้โหร้อนดีดี อากาศแบบโอ้โหก็ร้อนหน่อยแต่เราไปด้วยใจ
คนได้อยู่แล้วคนไปเยอะสารหลักเมืองกรุงเทพ

คนก็เหมือนไปไหว้สารหลักเมืองเสริมสิริมงคลกันไปนะคะ